มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของไอซ์หีบเหล็กนะครับ
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มในคดีเสพยาเสพติดแล้วก็ฝังศพของนางสาวกุ๊กกิ๊กเอาไว้ในบ้านย่านเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
ล่าสุดวันนี้มีคนแจ้งเบาะแสตำรวจไปตรวจสอบบ่อน้ำในบ้านของในไอซ์
แล้วก็พบโครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกถ่วงน้ำแล้วก็ทิ้งเอาไว้เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีประสานชุดประดาน้ำ
ค้นในบึงน้ำพื้นที่ประมาณสองไร่ที่อยู่หลังบ้านของนายอภิชัยองค์วิสิต
หรือไอซ์หีบเหล็กภายในซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด หลังรับแจ้ง
จากพยานว่ามีอีกสองศพถูกทิ้งไว้ ผลการตรวจค้นพบโครงกระดูกถูกเหล็กดัดของประตู
หนักราวหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมทับไว้เพื่อไม่ให้ลอยขึ้นมา
พบชิ้นส่วนซี่โครงมนุษย์ส่วนบนชุดนอนผู้หญิงเสื้อผ้าผ้าห่ม
และดัมเบลเหล็กพันด้วยโซ่ใส่แม่กุญแจแต่ไม่พบหัวกระโหลก
ด้านนักประดาน้ำบอกว่าทันทีที่เจอก็มั่นใจว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์แน่นอน
แต่เป็นเพียงกระดูกชิ้นส่วนท่อนบนเท่านั้นส่วนกระดูกชิ้นส่วนล่างยังไม่พบ
เราไปเจอ เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ปูนซีเมนนะครับทับไว้อีกชั้นหนึ่ง
ด้วยเก้าอี้ปูนซีเมนเนี่ยมันถูกมัดกับประตูอัลลอยไว้
ก็คือผูกผูกประตูติดกับเก้าอี้ไว้แล้วก็ทับร่างไว้อีกทีหนึ่ง
ที่อยู่ข้างล่างอีกทีนึงดัมเบลนี่คือถ่วงถ่วงมาข้างในครับ
ถ่วงมาข้างในถ่วงมาในชุด ห่อมาอีกทีหนึ่งก็คือมันจะมีผ้าอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่
ชิ้นใหญ่ครับที่เป็นเหมือนที่เป็นเหมือนผ้าขนอันหนึ่ง
ที่เป็นชิ้นใหญ่ขนอันหนึ่งลักษณะคล้ายพรมอ่าใช่ที่ที่เหมือนพรมห่อไว้ทีนึง
ห่อไว้ทีนึงแล้วก็มีผ้าอีกผืนนึงที่เป็นเหมือนเหมือนชุดสีชมพู
ห่อไว้อีกทีหนึ่งอันนั้นอันนั้นก็คือมีดัมเบลมีกระดูกมีซี่โครงอะไรพวกนี้อยู่ในนั้นหมดเลย
ตอนขึ้นมามีผมเลยนะพี่ มีผม ใช่มีใช่มีมีมีเส้นผมด้วย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง ใช่คิดว่าน่าเป็นผู้หญิงใช่ครับคิดว่าคิดว่า
ใช่ครับท่อนท่อนข้างบนแล้วก็มีอ่าฟันชุดชุดล่างชุดกามชุดกามชุดล่างก็
ก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง แต่แต่ท่อนล่างยังไม่เจอ
สาเหตุที่นำมาสู่การตรวจค้นในบึงน้ำอีกครั้ง มาจากนายเอ็มเพื่อนของนายไอซ์เข้าไปให้ปากคำกับตำรวจว่า
ประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายเอ็มและนายไอซ์ที่รู้จักกันในคุกและเพิ่งพ้นโทษออกมาพร้อมกัน
นัดกันมาเสพยาไอซ์ด้วยกันที่บ้านเกิดเหตุ จากนั้นนายไอซ์เกิดอาการหลอน
กลัวความผิดที่เคยฆ่าหญิงสาวอำพลังศพไว้ในบ่อน้ำสองศพบอกว่าให้ลงไปช่วยงมศพในบ่อเพื่อจะเอาไปทิ้งที่อื่น
ถ้าเจอจะให้เงินศพละ ห้าพัน บาท จากนั้นได้ลงไปงมจนกระทั่งพบกะโหลกมนุษย์ที่ถูกเหล็กดัดทับไว้
เมื่อนำไปให้นายไอซ์แล้วทวงเงินค่าจ้างแต่กลับปฏิเสธที่จะให้เงินบอกว่าไม่มีเงิน
มีแต่กระสุนปืนให้ก่อนชักปืนพกออกมายิง
นายเอ็มจึงโยนกระโหลกแล้ววิ่งหนีตายและไม่รู้ว่านายไอซ์ได้นำกระโหลกไปทิ้งไว้ที่ใด
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกนครินทร์สุคนทวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าเปิดเผยว่า
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เก็บชิ้นส่วนกระดูกทั้ง ยี่สิบแปด ชิ้น
เพื่อนำมาเปรียบเทียบว่าชิ้นส่วนโครงกระดูกเป็นหญิงสาวที่มีญาติมาแจ้งหายไว้หรือไม่
และต้องรอนักประดาน้ำมางมหาชิ้นส่วนเพิ่มเติมในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้
เบื้องต้นอยู่ระหว่างการประเมินว่าจะมีการสูบน้ำออกจากบ่อหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน